ฮือฮากันตั้งแต่สองสามวันที่แล้วนะคะสำหรับกรณีคุณปุ๊กกี้ถูกจับยาเค
แล้วก็หลายต่อหลายคนในวงการต้องสั่นสะเทือนไปด้วย
เพราะว่ามีอักษรย่อดาราออกมาหลายคนว่ามีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าทางตำรวจนะคะเขาบอกมาอย่างนี้
มีการสืบสวนในเรื่องของเส้นทางการเงินบัญชีต่างของคุณปุ๊กกี้
แล้วก็อย่างที่บอกไปหนึ่งในนั้นดาราสาวที่โดนพิษอักษรย่อด้วย
มีข่าวว่าเธอเนี่ยผัวพันกับเรื่องของคุณปุ๊กกี้ค้ายา
ไปบ้านคุณปุ๊กกี้ไปปาร์ตี้เรื่องยากันบ่อยนะคะ
งานนี้เจ้าตัวของขึ้นจริงค่ะ
ก็ขอสยบข่าวเมาส์ด้วยการโพสต์ชี้แจง
บอกว่าเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับปุ๊กกี้จริง
อยู่มาสี่ปีแล้วค่ะแต่ไม่เคยเดินเข้าออกบ้านปุ๊กกี้เลย
ท้าเลยนะใครมีหลักฐานเอามาโชว์ดิ
อย่ามามั่วอักษรย่อนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่า
คนรักกีฬาไม่มั่วยาเสพติดชัวร์นะคะ
ส่วนอักษรย่อดาราสาวสอเสือก่อนหน้านี้เนี่ย
บันเทิงไทยรัฐก็ขอชี้แจงแทนคุณนุ๊กสุธิดานะ
เพราะว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน
ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวให้ทางคุณพี่ตำรวจเขาจัดการเองจะดีกว่านะคะ
ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ
ก็อย่าเดากันให้เสียเวลาเลยดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นชื่อนู้นบ้างชื่อนี้บ้าง
นู้นก็บอกว่าเขาว่ากันว่าเขาว่ากันว่า
ไหนหลักฐานนะคะเดี๋ยวคนที่โดนกล่าวอ้างเนี่ยจะเสียหายค่ะ
เสียหายไม่พอเดี๋ยวเขาฟ้องกลับแจ้งความเอาผิดฐาน
หมินประมาทนี่เป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะคะคุณผู้ชม